เป็นการกราบลาแฟนละครเขาว่าอย่างนี้
คือมาน้อยแต่มานะก็คือออกจอนิดนึงแหละ

อยากให้คุณผู้ชมได้ดูงามในสายตาเนี่ย
กระลิ้มกระเหลี่ยเขาอินเนอร์การแสดงแบบว่าน้อยแต่มาก
รวมไปถึงหุ่นที่ปั้นมาแล้ว
เพราะว่าเขาเดือดเนี่ยต้องถอดเสื้อบ่อยใช่ไหมในเรื่องเนี่ย
ซิกแพคเอ่ย คือในเรื่องเนี่ยแน่นอนว่าเขาเล่นเป็นตัวร้ายๆนิดนึง ในเรื่องในเรื่อง

แต่ร้ายยังไงก็รักนะคะพ่อแบดบอยแห่งอโยธยาเขาว่าอย่างนั้น
แฟนละครเข้าไปแซวใต้โพสต์กันเยอะเลยนะคะ
บอกว่าถ้าแม่มะลิไม่เอาอะหรือว่าทองกีมาเนี่ย
แม่มะลิไม่เอาเราขอนะ
หรือจะเป็นทรงอย่างแบดแต่ไม่แซดแน่นอน
ขอเป็นสนมได้ป่ะพ่อเดือ
แฟนละครก็เจ้าบทเจ้ากรอนไม่มีใครเกินกันจริงคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเหตุบังเอิญหรือยังไงอเจ้า
ล่าสุดพี่แจ๊กรีนไปเจอพ่อเดือมาในลุคแบบว่าเป็นหนุ่มเมือง
นะคะกับละครเรื่องใหม่นะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะบอกว่า
แตกเป็นแตกเก็บเอาไว้ก็หนักมาค่ะ

เราก็เลยอาสาขอเป็นตัวแทนบันเทิงไทยรัฐค่ะ

เสียงลือเสียงเราอ้างสนั่นวงการว่า
หนุ่มก๊อตจิรายุมีความแตกฉานในเรื่องการออกกำลังกาย
เวลาถอดเสื้อเอ็กซิไซด์ครั้งใดโอ้โหมีภาพฮือฮา

ขี่มาแบบนี้แล้วอเจ้าโอ้หมายก็
คุณผู้ชมไม่เชื่อคุณผู้ชมดูเองนะคะ
นี่คือร่างเวอร์ชั่นล่าสุดของหนุ่มก๊อตจิรายุ
ที่ดุดันไม่เกรงใจใครจริงค่ะ
อันนั้นภาพนิ่งตอนออกกำลังกายนะคะ

หนุ่มก๊อตเนี่ยเขาขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วนะคะ

เนี่ยค่ะแล้วคือในเรื่องหนุ่มก๊อตเขารับบทเป็นแบบว่า

เสียสละตัวเอง ใช่ นี่ค่ะดิฉัน เธออย่าบอกนะว่า

โอ้ตอนนี้แน่นมากตอนนี้นี่ประมาณยี่สิบแพ็คแล้ว

ถอดเสื้อถ่ายแบบอีกเลยจะมีโอกาสได้เห็นไหมคะ

ค่ะก็เป็นถามต่อไม่ถูกเลย
จริงตกใจเหรอ ถอดกางเกงเหรอ
เขาแซวกลับเรานะ คือภาพจากละครนะคะเพราะ

แล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบแซวเล่นน่ะ
เออเขาบอกว่าถอดกางเกงดิฉันตกใจเลย

จริงอันนี้ขออนุญาตนะคะ
จับไปแล้วความเป็นซิกแพคมันก็จะมีลักษณะความแข็งของกล้ามเนื้อ

ดังนั้นเรื่องการดูแลตัวเองเนี่ยมันสุดยอดจริงนะคะ

พ่อเดือข้าอยากจะย้อนกลับไปยุคนั้น

เออทำอะไรไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่